คนในครอบครัวแอบตัดคอกระต่ายน้อย
ที่ถูกเลี้ยงไว้ในบ้านนี้เพื่อประชด
ประชดที่ว่าคนในครอบครัวไปรักกระต่ายน้อย

โอ้โหคือเรื่องของยังไงดีคุณอธิบายยังไงดี
มันเป็นการเหมือนกับว่าเป็นการอิจฉาแต่อิจฉาสัตว์เลี้ยง
แล้วพอตัดคอเสร็จแล้วก็โยนทิ้งอยู่หน้าบ้าน

คุณผู้ชมครับเรื่องนี้เกิดขึ้นจากพลทหารรัชชาแทร่เต็งนะครับ
ซึ่งแต่งงานกับนางสาวสิริถาพรวงแก้ว
แล้วไปอยู่ที่บ้านของนางคำตาชาวป่า
เป็นยายของนางสาวสิริถาพร
เท่ากับว่าพลทหารรัชชาก็เป็นหลานเขยถูกต้องไหม
อยู่บ้านผู้หญิง ใช่ครับโดยในบ้านนี้นะฮะ
มีนายคมคายซึ่งเป็นลูกชายของนางคำตา
พร้อมกับครอบครัวอาศัยอยู่ด้วยกันรวมทั้งหมดเจ็ดคน
นายคมคายก็เท่ากับเป็นลุงของนางสาวสิริถาพรถูกต้องไหม
ถูกต้องเป็นเครือญาติกันทั้งนั้นนะครับ
เหตุการณ์เกิดจากการที่พลทหารรัชชาเขาก็ชอบเลี้ยงกระต่าย
เขาก็ซื้อกระต่ายเนี่ยคุณน่ารักเชียอายุสองเดือนเนี่ย
มาให้นางสาวสิริถาพรซึ่งเป็นเมียเลี้ยงแก้เหงา
ตั้งชื่อกระต่ายว่าข้าวปุ้น
ส่วนทางด้านของนายคมคายนะเขาชอบเลี้ยงนก
เขาก็ถือเขาอยู่บ้านนี้มาก่อนเขาเลี้ยงนก
และในวันเกิดเหตุนะครับ คุณยายคำตาเนี่ย
เห็นว่านกเขาของนายคมคายคือลูกชายมันร้องจัง
ร้องเสียงดังไม่หยุดเลยไปเคาะที่กรงนก
แล้วก็บอกนายคมคายลูกชายบอกโอ๊ยเสียงมันดังแบบนี้เนี่ย
เอาไปเลี้ยงที่กระท่อมปลายนานู่นไป
จากนั้นนะครับนางคำตาก็ไปเก็บผักบุ้งมาให้กระต่ายกิน

เมื่อกี้ไล่ให้ลูกชายเอานกเขาไปเลี้ยงที่กระท่อมปลายนา
แต่แหมไปเก็บผักบุ้งมาให้กระต่ายของหลานเขยกิน
รักกระต่ายมากกว่านกเขาของลูกเหรอ
แล้วทีนี้ลูกชายของคุณยายก็เลยคิดว่าฉันเป็นลูกนะ

ไปมองสัตว์เลี้ยงของหลานเขยดีกว่าได้ยังไง
ไม่จริงน้อยอกน้อยใจที่เพราะว่าตัวเองเป็นลูก
แต่ทำไมไปเห็นหลานเขยสำคัญกว่า
แต่มันไปลงที่สัตว์ไงคุณ
เพราะว่าหลังจากนั้นพลฐานรัชชาและภรรยาเข้าไปในห้องนอน
ขังข้าวปุ้นไว้ในกรงหน้าบ้านนะครับ
พร้อมกับนำภาพข้าวปุ้นใส่ลงไปในเฟซบุ๊ก
เพื่อกำลังที่จะหาบ้านใหม่ให้กับข้าวปุ้น
คือใครอยากเลี้ยงข้าวปุ้นเอาข้าวปุ้นไป
เป็นช่วงจังหวะที่กำลังจะให้คนอื่นเขาเลี้ยง
เพราะว่ากลัวว่าจะมีปัญหากับนายคมคาย
สรุปนายคมคายเขาเลี้ยงนกเขาก็ไม่ชอบกระต่าย

แต่ปรากฏว่าตัวของพลทหารรัชชากับภรรยาเนี่ย

เพื่อจะนำข้าวปุ้นเอาไปเล่นในห้อง
ก็คิดถึงข้าวปุ้นก็เอาข้าวปุ้นไปจะไปเล่นในห้อง

ข้าวปุ้นหายไปไหนหายไปจากกรง
สรุปข้าวปุ้นนะคุณถูกฆ่าตัดคอ

นะฮะ ก็ถามน้าแกเฉยว่า ใครทำ ใครทำ
แกก็เลยว่าน้าแกทำเรื่องเงียบไป

โพสต์ลงกลุ่มเลย
ทำไมแกถึงทำอะแกบอกเหตุผลไหม ก็ที่ยายแกพูดนะครับ ประชด
น่าจะเป็นประชดมากกว่าประชดมากกว่าแบบ ยังไงอะกระต่ายมันก็ตัวเล็กๆมันไม่ได้สร้างปัญหาอะไรมันไม่เหมือนนก
ด้านของคุณยายคำตาก็เปิดเผยนะครับ
สาเหตุคาดว่าลูกชายคือนายคมคายคงน้อยใจ
ก็เลยก่อเหตุฆ่าตัดคอกระต่ายประชดแม่
ซึ่งปกติแล้วลูกชายเป็นคนใจดีไม่เคยทำแบบนี้มาก่อน
คาดว่าทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบเท่านั้นนะครับ
ขณะที่ตำรวจบอกว่าหลังจากสอบสวน

วันนี้แหละครับจะได้เรียกตัวนายคมคาย
ซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยว่าเป็นคนฆ่าตัดคอกระต่ายมาสอบสวน

ถ้ารับสาภาพก็จะส่งฟ้องศาลนะครับ
ซึ่งก็มีโทษปรับสูงสุดไม่เกิน สี่หมื่น บาทในกฎหมายทารุณกรรมสัตว์นะ

ว่าใครเป็นคนฆ่าตัดคอเจ้าข้าวปุ้น
หรือว่าเจ้ากระต่ายน้อยตัวสีขาวน่ารักตัวนั้นนะครับ

ใช่ถึงเป็นสัตว์แต่มันก็มีชีวิตเหมือนกันนะคะ